ที่เพชรบุรีครับคนขับรถเล้งรถเล้งคือรถสองแถวที่เมื่อวานนี้มีข่าวบอกว่าอายุเจ็ดสิบแล้วนะ
แล้วไปยิงเพื่อนร่วมอาชีพก็คือเพื่อนร่วมอาชีพขับรถเล้งด้วยกันตายสองศพเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้านะครับเห็นว่ามือปืนเนี่ยเครียดไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วนอกจากนี้ครับกล้องหน้ารถของพลเมืองดีครับ เนี่ยฮะ นี่ไงอุ้ย เห็นเลยอะ
นาทีเกิดเหตุครับ ภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกภาพตอนที่คนขับรถเล้ง
รถสองแถวรับส่งผู้โดยสารที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมือปืนเดินเข้าไปยิงเพื่อนร่วมวินคนแรก
ซึ่งนั่งอยู่หน้าร้านแห่งหนึ่งอยู่ริมถนนยิงหนึ่งนัด เออ
ในขณะที่เพื่อนร่วมวินอีกคนหนึ่งนะฮะวิ่งหนีเข้าไปในซอย
เพราะเห็นคนแรกถูกยิงล้มตรงนี้แล้ว นี่เขาตามมายิงซ้ำหรือเปล่าเนี่ย
แล้วพอเขาเห็นว่าเอ้ยเอ้า ยิงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เนี่ยโอ้โฮ
อีกคนหนึ่งก็คือวิ่งหนีเข้าไปในซอยครับ มือปืน เดินตามเลย เขาก็ วิ่งตาม อืม
วิ่งแล้วเดินตามเข้าไปครับแล้วไปยิงฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นรวมแล้วเนี่ย
ไม่ถึงสามสิบวินาทีนะ แล้วนี่จังหวะวิ่งกลับออกมา
กลับมาที่เพื่อนที่โดนยิงคนแรกอะแล้วเนี่ยทำอะไรอะ ฮะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่เป็นภาพล่าสุดนะฮะเหตุ ฆาตกรรมเกิดขึ้น ค่ะ
บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ครับคิวรถเล้ง ในพื้นที่
เมืองเพชรบุรีฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเพชรรัตน์นะฮะ
ตำรวจตรวจสอบพบศพนายบุญส่งอายุ เจ็ดสิบสี่ ถูกยิงเข้าที่หัวหนึ่งนัด
หน้าอกหนึ่งนัดแขนขวาอีกหนึ่งนัด
แล้วห่างไปไม่ไกลประมาณสิบเมตรในซอยก็ไปเจอศพนายกระดกคงทรัพย์
ก็คือคนที่วิ่งหนีเข้าไปในซอยแล้วก็ไปโดนยิงเนี่ยนะฮะอายุ หกสิบเอ็ด ปี
โดนยิงเข้าที่หัวหนึ่งนัดท้องหนึ่งนัดแขนอีกหนึ่งนัด
รอบๆแถวนั้นเจอปลอกกระสุนเก้ามมตกกระจายสิบเอ็ดปลอก
หัวกระสุนขนาดเดียวกันตกอยู่อีกสองหัวนะครับ
เมียของนายกระดกคงทรัพย์ครับนางกรองทองบอกว่า
เธอเห็นผัวโดนยิงตายเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจเลย
และยืนยันว่ามือยิงคือในจรอายุเจ็ดสิบ
จอห์น ปอตเจสนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องมายิงโหดแบบนี้ครับ

ฉันกับผัวนั่งอยู่ที่วินรถ แล้วเขาก็วันนี้นะ
ทั้งตั้งแต่เช้าไปเนี่ยเขาไม่ได้มาขับรถ แล้วอยู่เขาเพิ่งมาเนี่ย แล้ว
คนตายคนนั้นน่ะก็จอดรถตรงนั้นแล้วก็เดินมา เดินมาฉัน
ไปส่งคนที่ไหนทำไมหายไปฉันว่าอย่างนี้

ไอ้นั่นมันก็ถือปืนมายิงเลยอะพอมายิงลุงลุงฉันสองคนก็ตกใจจะมันเดปืนมาหาผัวฉันผัวฉันก็วิ่งวิ่งมันก็วิ่งตามไปยิง ยังไม่ได้คุยเรื่องอะไร แล้วมันเรื่องอะไรอะยิงเรื่อง
เหตุฉันไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเขาก็จะมีเรื่องอะไรกับลุงหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่รู้
พอยิงเพื่อนร่วมวินตายสองศพแล้วในจรมือยิงนะฮะ
คือเขาเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจคนนี้ครับ
สารภาพว่าเป็นเรื่องราวทะเลาะวิวาทการขัดแย้งกันเรื่องของคิวรถ
แซงคิวรับลูกค้าอะไรแบบนี้
ขัดแย้งกับนายบุญส่งเรื่องคิวรถมาตลอดเวลา

ผู้ตายทั้งสองคนทำท่าจะเอามีดมาทำร้ายเขา
ก็เลยไปแจ้งตำรวจสภเมืองเพชรบุรีไว้ก่อน

และตำรวจก็เรียกคู่กรณีมาปรับความเข้าใจกัน
ตกบ่ายนายกระดกคงทรัพย์และนายบุญส่ง
คนที่โดนยิงตายก็ยังมาพูดจากวนประสาทเขาอีก
ก็เลยใช้ปืนยิงจนตายเลยคราวนี้
นายวิทยาอายุห้าสิบปีครับเป็นสมาชิกสหกรณ์
บอกว่าทั้งสามคนเนี่ยเป็นสมาชิกสหกรณ์
แล้วก็มีจุดจอดประจำที่บริเวณวินหน้าโรงพยาบาล
มหาชัยเพชรรัฐนะฮะทะเลาะกันมาตลอดเลย

คนยิงเนี่ยตาจรเนี่ยนะฮะกำลังจอดรถรอผู้โดยสารอยู่ที่คิวรถ
นายบุญส่งผู้ตายมาแย่งผู้โดยสารไปสองคน
ก็เลยทะเลาะกันแล้วมีนายกระดกคงทรัพย์
ผู้ตายอีกคนหนึ่ง เข้าข้างนายบุญส่ง
และข่มขู่ตาจรมือปืนว่าคืนนี้มึงไม่รอดแน่
ตาจรก็เลยกลับบ้านไปหยิบปืนพกเก้ามมมาติดตัวเอาไว้
พอกลับมาถึงวินถูกทางฝั่งของผู้ตายสองคน
พูดจาข่มขู่อีก ตาจรก็เลยชักปืนออกจากกระเป๋ามาขู่
แต่ว่าทางฝั่งของผู้ตายสองคนก็ถากถางว่า

ตอนนั้นในจรในจอเนี่ยเขาโกรธแล้วก็เลยชักปืนออกมายิงใส่ฮะ
แต่คนที่ว่ายิง

กูไม่กลัวมึงหรอกกูจะฆ่ามึง

พอปืนออกมาปุ๊บ สองคนนั้นว่าปืนปลอมกูไม่กลัวมึงหรอก
ผมยังไม่เชื่อเลยครับว่าเขาจะยิงครับ ครับ อืม
เขาก็คงแบบว่าเหมือน เก็บความกดดันไว้มากนะครับ
นะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืน

ตอนนี้มือยิงเห็นว่าเครียดมาก
ไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วตำรวจเองไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ส่วนสองศพที่โดนยิงตายอยู่ระหว่างการรอชนะสูตรนะครับ
วันพรุ่งนี้ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี
ก่อนจะอนุญาตให้ครอบครัวและญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ